ดูที่จังหวัดอุดรธานียังไม่หมด
แม้ถ้าให้น้อยไปเสียชื่อหัวเขียวหมด

ไปดูบรรยากาศในวัดป่าสว่างธรรมนะคะ
อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า
วัดสิริพรวัดพี่นางไง

เออเพราะว่าหมอลำชื่อดังคุณสิริพรอำไพพงศ์นะคะ
ไปร่วมบริจาคเงินก่อสร้างวัด
แล้วจะบอกว่าใกล้เสร็จแล้วนะจ๊ะ
มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวทยอยกันไปแล้วค่ะ

พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมานะคะ
ขอโชคขอลาบเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ

เอาล่ะก็ต้องสนองนิดตัวเองหน่อยนะคะ

โดยแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่างวดนี้นะ
เลขเด็ดมาแรงทีเด็ดภูทรเลยนะ

เลขอะไรบ้างล่ะคะถามคุณแม่ค้าลอตเตอรี่
และเลขหนึ่งห้ากับหนึ่งหกเนี่ยเป็นเลขดังมาจากทะเบียนรถกระบะของหลวงปู่เดือนชัย
ส่วนเลขหกหนึ่งสี่เป็นเลขดังจากจังหวัดขอนแก่น

ถ้าไม่บอกที่มาที่ไปคุณผู้ชมจะงงเอาไปเอามาจากไหนคุณมั่วหรือเปล่า

อีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้าง
น่าเชื่อถือได้โดยเฉพาะผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดที่ผ่านมาเลขเกี่ยวกับคุณพุ่มพวง
เป็นยังไงล่ะสามตัวหลัง

เป๊ะเลยไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยนะคะ
ที่เรือนไทยพุ่มพวงที่ตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลาน
ไปขอโชคขอลาบจากหุ่นขี้พึ่งคุณพุ่มพวงนี่แหละ
แฟนเพลงนะคะพอไปถึงจุดนี้ขอให้นางบุษกรจิตหารน้องสาวคุณพุ่มพวง

ปรากฏว่าล้วงออกมาสามตัว

ไปเลยค่ะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงโชคกันนะคะ
หลายคนบอกว่างวดที่แล้วไงเก้าหกเจ็ดไงที่น้องเพชรลูกชายของคุณพุ่มพวง
เอาโชคเอาลาบมาให้อยากจะได้อีกสักรอบ
ขณะที่นางบุษกรนะคะยังเล่าว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
ระหว่างที่นั่งคุยกับเพื่อนสองสามคน
จู่มีเหรียญห้าบาทสองเหรียญร่วงลงมาจากต้นมะม่วง
มายังไงล่ะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะใครคว่างมา
แต่เมื่อมองหาปรากฏก็ไม่มีใครทุกคนก็เลยมองหน้ากันเชื่อว่า
พี่พึ่งคงให้เลขมา
เหรียญห้าบาทสองเหรียญเหรอฮะ

ก็ถูกแล้วไงเออเอานำมาฝากเป็นน้ำจิ้มกันแล้วกันนะฮะ
คุณผู้ชมเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าช่วง